คุณผู้ชมครับวันนี้มีการประชุมคอรมอลนะครับ

ในการช่วยเหลือประชาชนจากวิกฤตของโควิด๑๙
ก็คือให้ใช้น้ำฟรีด้วยทุกครัวเรือนนะครับ
รวมทั้งมีมติขยายกลุ่มของคนที่จะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
รวมถึงในส่วนของวิกฤตของการบินไทย

ให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับการบินไทยในการปรับปรุงองค์กรให้ดี
เพราะว่าถือว่าให้โอกาสมาแล้วกว่าห้าปี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุ

ยังไม่พิจารณาแผนฟื้นฟูเร่งด่วนบริษัทการบินไทย
ที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
โดยช่วงนี้อยากให้การบินไทย
ไปทำความเข้าใจกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงพนักงาน

โดยนายกบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้าย
ที่จะให้การบินไทยได้ปรับโครงสร้างองค์กรให้ดีขึ้น หลังจากให้โอกาสทำแผนฟื้นฟูมาแล้วตลอด ห้า ปี
ประมาณสักสิบประการนะครับที่อยู่ในแผนการฟื้นฟู เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เงินกู้หรืออะไรต่างไป

ผมขอร้องนะครับบรรดาลูกจ้างพนักงาน
ของการบินไทยทุกคนต้องร่วมมือนะครับ

ผมให้เวลาในการแก้ไขไปห้าปีไปแล้วนะครับ

แล้วที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการให้ได้ตามนั้น

เสนอไม่เก็บค่าน้ำประปา สิบ ยูนิตแรก
ส่วนยูนิตถัดไปลดค่าบริการ ยี่สิบ
ทั้งบ้านพักอาศัยและสถานประกอบการ

ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน
เช่นเดียวกับการประปาส่วนภูมิภาค
ให้ลดค่าบริการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ยูนิตขึ้นไป

และช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ใช้น้ำ
ขณะที่กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.

เห็นชอบขยายจำนวนผู้ได้รับเงินเยียวยา
ผู้ประกอบอาชีพอิสระเพิ่มมากขึ้น
โดยต้องเป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ

รับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว
กิจการส่วนตัวค้าขาย
และนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์

จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน

จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับในมาตรการช่วยเหลือ

เปลี่ยนมาใช้พื้นที่ของกรมประชาสัมพันธ์

ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ต้องการทำเรื่องขออุทธรณ์
เพราะถูกปฏิเสธรับเงิน ห้าพัน บาทจากระบบ

คือกลุ่มที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตอนแรก
ไม่มีอินเทอร์เน็ตในการลงทะเบียน

เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

กับศูนย์ดำรงธรรมของแต่ละจังหวัดได้เลย

จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้
ส่วนจุดรับคำร้องชั่วคราวที่กรมประชาสัมพันธ์
ซอยอารีสัมพันธ์พรุ่งนี้ปิดทำการ
เพราะตรงกับวันหยุดวิสาขบูชา

ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน